เช้าทันข่าวเสาร์อาทิตย์ช่วงนี้ติดตามสถานการณ์ต่างประเทศค่ะ
ที่ต่างประเทศก็มีปัญหาเรื่องไฟป่าด้วยเหมือนกัน
แล้วก็มีไฟป่าลุกลามอยู่นะคะ
โดยมีบ้านหลังนึงค่ะถูกไฟไหม้
ติดตั้งกล้องเอาไว้แล้วก็ดูความเคลื่อนไหวผ่านทางมือถือ
ปรากฏว่าเห็นไฟไหม้บ้านต่อหน้าต่อตาเลย
นี่เป็นภาพจากกล้องวีดีโอวงจรปิดภายในบ้านหลังหนึ่งค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านของในเจมส์โอเรลลี่นะคะ

ขณะที่ควันจากไฟป่าก็กำลังค่อยเข้าไปภายในบ้าน

เปลวไฟก็เริ่มเผาทำลายบ้านในช่วงเวลาไม่กี่นาทีเท่านั้น
กล้องวงจรปิดของบ้านหลังนี้เชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน

ซึ่งเจ้าของบ้านที่อบพยพหนีออกจากบ้านไปก่อนหน้านี้เนี่ย
เห็นความเคลื่อนไหวทุกวินาที
ต้องมาดูภาพนี้ปวดใจเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะเห็นไฟไหม้บ้านตัวเองต่อหน้าต่อตา
ขณะที่สถานการณ์ไฟป่าที่เมืองฟอร์ดแมคเมอเร่
จังหวัดอัลเบอร์ต้าทางตะวันตกของแคนาดา
ก็อยู่ในภาวะวิกฤตหนักนะคะ
อาณาบริเวณไฟป่านั้นลุกลามเพิ่มขึ้นเป็นสิบเท่าค่ะ
ทำให้เขตที่พักอาศัยชั่วคราวของประชาชนถูกตัดขาด
ต้องอบพยพคนเพิ่มอีกกว่า แปดพัน คน
ทำให้ตอนนี้มีผู้ได้รับการอบพยพหนีไฟป่าแล้ว
เป็นจำนวนถึง แปดหมื่นแปดพัน คนค่ะ
ถือว่าเป็นตัวเลขการอบพยพประชาชนครั้งใหญ่ที่สุด
ประวัติศาสตร์ของแคนาดาเลย
โดยเปลวไฟนั้นได้ปะทุขึ้นในพื้นที่ป่า

ตั้งแต่เมื่อวันที่วันอาทิตย์ที่ผ่านมา
กินเนื้อที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ไร่นะคะ
จนตอนนี้พื้นที่ที่ถูกทำลายมากกว่า ห้าแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ไร่แล้ว
คิดเป็นขนาดใหญ่กว่าพื้นที่เมืองแมนฮาตันถึงสิบเท่า
เปลวไฟลุกลามเผาทำลายบ้านเรือนของประชาชนและอาคารต่าง
ไปกว่า หนึ่งพันหกร้อย หลังคานะคะคุณผู้ชม

ใช่ค่ะแล้วก็ลุกลามอย่างต่อเนื่อง
และดูเหมือนว่าจะไม่มีทีท่าว่าจะสงบลง
เพราะสภาพอากาศก็ทั้งร้อนทั้งแรงทั้งแห้ง